ไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร
เขื่อนอุบลรัฐดูเหมือนว่าจะวิกฤตหนักนะครับ
ต้องนำน้ำจากก้นอ่างมาใช้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี
แม้จะมีการยืนยันครับว่าน้ำในสี่เขื่อนหลักเพียงพอที่จะใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
แต่ว่าเขื่อนศิริกิจระดับน้ำในเขื่อนก็ลดต่ำที่สุดในรอบ สามสิบแปด ปีนะครับ
นอกจากนั้นสถานการณ์ภัยแล้งได้สร้างความเสียหายไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
การประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่มีพลเอกชัดชัย
สาริกรยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
เป็นประธานในวันนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าปริมาณน้ำในปัจจุบัน
ยังมีเพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคได้จนถึงเดือนกรกฎาคมนี้
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
ช่วงเดือนเมษายนจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น
ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้บางส่วน ส่วนการผลิตน้ำประ
ช่วงน้ำทะเลหนุน ซึ่งทำให้น้ำดิบที่นำมาผลิตมีความเค็มเกินค่ามาตรฐาน การประปานครหลวงได้แก้ไขโดยการหยุดรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา และใช้น้ำดิบจากคลองประปาที่สำรองไว้มาใช้ทดแทน
ทำให้มีน้ำปลาปลาใช้อย่างเพียงพอตลอดหน้าแรง
น้ำที่เขาอยู่ในคลองประปาอยู่แล้วเนี่ยมันเพียงพอต่อการผลิต น้ำประปา
ให้กรุงเทพและปริมณฑลใช้อยู่แล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเรียนว่าไม่เคยหยุดการผลิตน้ำประปาเลย
แต่มีบางช่วงเวลาที่อาจจะหยุดสูบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา
ยังปากทางปากคลองของ คลองประปานะครับ

สำหรับพื้นที่ความเสียหายจากภัยแล้งตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพัน

พบว่าเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน
กว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ราย ครอบคลุมพื้นที่กว่า สองล้านแปดหมื่นหกพันแปดร้อย ไร่
รวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
โดยภาพรวมแล้วนะครับขณะนี้เนี่ย เราใช้งบประมาณไป
สำหรับ แปด มาตรการนี้นะครับ สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทเศษนะครับ

หรือเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว สิบสี่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทเศษ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เรื่องของการ ดำเนินการนะครับ
สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมีปริมาณน้ำ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือร้อยละยี่สิบสี่ของความจุอ่าง
เหลือปริมาณน้ำที่ใช้การได้เพียง สาม ล้านลูกบาทเมตร

คาดว่าในวันพรุ่งนี้หนึ่งเมษายนจะเริ่มนำน้ำสำรองฉุกเฉิน

ซึ่งเป็นการดึงน้ำสำรองฉุกเฉินครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี

เนื่องจากว่าใช้ผลิตไฟฟ้าเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
สำหรับสถานการณ์น้ำจากสี่เขื่อนหลัก
ได้รับการยืนยันว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้
รวมทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่นายสุเทพเลิศศรีมงคลผู้อำนวยการเขื่อนศิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ยอมรับว่า
ปริมาณน้ำเขื่อนศิริกิติ์ลดลงต่ำที่สุดในรอบ สามสิบแปด ปี ตั้งแต่สร้างเขื่อนมา
หากฝนไม่ตกตามฤดูกาลจะเหลือน้ำใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่านั้น
ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนท้ายเขื่อนร่วมมือกันใช้น้ำอย่างประหยัดด้วย